ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่บ้านเฉลียงลับตำบลนาป่าอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์เขาบอกว่า
ภาวะมาก ไม่กล้าให้ผู้หญิงไม่กล้าให้เด็ก
ไปออกไปเดินนอกบ้านคนเดียวเปลี่ยวเพราะว่ามันมีคนร้ายอะค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่เดินคนเดียวอะ ค่ะ
แล้วก็ไปทำอนาจารย์เขาโดนกันมาหลายรายแล้วนะ
หลายคนแล้วนะมันตระเวนก่อเหตุแบบเนี้ยคนในพื้นที่บอกว่าเป็นคนโรคจิตแน่เลย
มันออกอารวาสที่บ้านเฉลี่ยงลับที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะ
ที่ตำบลนาป่าพฤติกรรมของคนร้ายก็คือขี่รถจักรยานยนต์
ประกบเด็กผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปขอมีเพศสัมพันธ์กับเขาอย่างนี้ ดื้อแบบนี้ ดื้อแบบ
ล่าสุดค่ะไปฉุดเด็กผู้หญิงอายุสิบสอง โอ้โห
น้องเขาเดินอยู่ข้างถนนไปบังคับให้เขาขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่พาไปเลยในที่เปลี่ยวจอดรถบังคับให้น้องอะ
ถอดเสื้อผ้าออกแล้วทำอนาจารย์โดยการใช้นิ้วอืม
พอตัวเองสำเร็จความไคร้ขี่รถหนีไปทิ้งเด็กเอาไว้ข้างทาง
ผู้ใหญ่บ้านอดุลนนทโคตรพาทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ชี้จุดเลยนี่ตรงนี้ตามคำให้การของน้องผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดเมษายนแม่ของน้องผู้หญิงอายุสิบสอง
ผู้เสียหายคนนี้บอกว่าให้น้องไปเอาเงินค่าดอกไม้กับเพื่อนบ้านให้หน่อย
อยู่ห่างจากบ้านไปร้อยเมตรเองอะค่ะ โอ้ใกล้มากนะ
แล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนคนเยอะแม่ก็เลยอะไม่เป็นไร
ลูกไปเอาตังค์ให้หน่อยมันอยู่ใกล้ใกล้นิดเดียวน้องกำลังเดินอยู่
คนร้ายมันขี่รถจักรยานยนต์มาประกบเลยทำทีเป็นถามหาคนในบ้าน
ถามหาบ้านคนถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เด็กก็บอกว่า
ไม่พูดอะไรแล้วก็จะให้เด็กไปกับเขาด้วย
เด็กก็ปฏิเสธไม่ยอมไปด้วย เด็กก็ปฏิเสธตลอดปฏิเสธตลอด
คนร้ายคนนี้นะจับเด็กขึ้นรถเลยอะ คือกระชากขึ้นไปเลย
แล้วก็ขี่รถออกไปเลยอะ แล้วก็ปิดปากอะเอามือปิดปากเด็กนะ
ขู่จะฆ่าด้วยขี่ไปที่ที่เปลี่ยวนะคะจอดรถ
แล้วก็ให้น้องถอดเสื้อผ้าทำอนาจารย์น้อง
ที่เล่าให้ฟังแล้วก็ทิ้งน้องเอาไว้ข้างทาง
เขาเห็นเด็กอยู่คนหนึ่งอะนะเด็กเนี่ย
พ่อแม่เขาใช้ไปเอาตังค่าดอกไม้ อ่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาถึงก็ถามเด็กชักชวนให้เด็กเนี่ยพาไปบ้านเพื่อน
เด็กก็ไม่ไป เด็กก็เดินหนีมาทีนี้คนร้ายเนี่ย
วนรอบกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อ่ามาคราวนี้นะครับ
จะใช้แรงกระชากเด็กขึ้นรถนะครับบังคับเด็กขึ้นรถ
แล้วก็ใช้มือปิดปากนะครับตามที่เราได้สัมภาษณ์เด็ก
ได้คุยกับเด็กใช้มือปิดปากแล้วก็บอกว่าจะขู่ฆ่าให้ตาย
ถ้าร้องนะครับพยายามจะมาทางที่ไม่ค่อยมีคนนะครับ
ทางที่เปี่ยว แล้วก็พามาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
มาถึงที่ที่เกิดเหตุคือตรงนี้ครับตามที่เด็กบอก
แล้วก็คนร้ายได้จอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับ
แล้วก็บังคับให้เด็กนอนถอดกางเกงเด็กนะครับ
แล้วก็ถอดกางเกงของตัวเองเด็กประมาณบอกว่าประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ
ที่เขาทำแล้วเขาก็ใส่กางเกงขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขา
หนีไปเลยคนร้ายปล่อยให้เด็กนอนอยู่นะครับ
เด็กก็บอกว่าเด็กเนี่ยพอพอคนร้ายไปเขาก็รีบใส่กางเกง
ลุกขึ้นวิ่งขอความช่วยเหลือ โอ้ยสงสารน้องมากนะ
น้องอายุแค่สิบสองอะค่ะ เนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ตัวคนก่อเหตุเนี่ย
จะใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบอะค่ะแล้วก็ใส่เหมือนหน้ากากปิดปากเอาไว้อะนะ
เป็นแบบเป็นแมสอะนะใส่เสื้อคลุมสีดำใส่กางเกงยีน
แต่งตัวแบบนี้ลักษณะนี้ตลอดแล้วก็ตระเวนอยู่ในพื้นที่อะค่ะ
พอเจอผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวก็จะขี่ไปประกบ
ไปขอมีเพศสัมพันธ์กับเขาแล้วถ้าไปเจอผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียว
ก็จะจอดรถเดินเข้าไปในบ้านเขาทำทีขอเข้าห้องน้ำบ้านเขาอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปขอมีเพศสัมพันธ์กับเขาดูสิดูพฤติกรรมมันสิ

ทุกวันนี้ไม่กล้าปล่อยลูกปล่อยหลานปล่อยผู้หญิง
ออกไปเดินข้างนอกคนเดียวตามลำพังเลยนะ
ต้องดูแลกันแบบใกล้ชิดนะคะ
เฝ้าระวังกันอยู่แล้วนะครับ เคยบอกข้างเคียงแล้วก็ เขาจะเว้นระยะมานะครับ
ทำท่าทีว่ามีธุระกับบ้านนี้บ้านนี้ แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ประกบกับเด็กผู้หญิง แล้วก็แสดงพฤติกรรมที่อยากจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
บางบ้านก็ไปเคาะที่หน้าบ้านเลยจับลูกปิดบ้านเลย
ก็ทำทีธุระว่าจะขอเข้าห้องน้ำมั่งมาซื้อไก่มั่งนะครับ
แล้วก็จะมักจะไปหาเฉพาะเด็กเด็กผู้หญิงส่วนมาก
ดูสิพฤติกรรมแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไม่กลัวเลย
ทำแบบนี้ตลอดนะคะหลายหลังหลายบ้านแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยกลัว
ไม่กล้าออกนอกบ้านต้องล็อกบ้านกันให้ดี
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกันเอาไว้
ที่สพเมืองเพชรบูรณ์ส่วนน้องผู้หญิงอายุสิบสองที่ถูกล่วงละเมิด
ก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยเถอะเร่งหน่อยเถอะ
จับคนร้ายไปดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเถอะ
ตอนนี้ภาวะกลัวกันไปหมดแล้วค่ะ